สาราการประเรียนของวัดใหญ่สุวรรณารามวรวิหารที่จังหวัดเพชรบุรี
กำลังได้รับการบูรณะนะครับตามโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แต่ก็ได้เกิดปัญหาขึ้นครับเมื่อผู้รับเหมาจากกรมศิลปากรละเลยการซ่อมแซม
จนทำให้การบุรณะไม่เป็นไปตามมาตรฐานฝีมือช่างนะครับจนได้เกิดความเสียหาย
จึงทำให้นักวิชาการด้านประวัติศาสตร์
และศิลปินแห่งชาติของจังหวัดเพชรบุรี
ออกมาเรียกร้องให้กรมศิลปากร
ใช้ช่างฝีมือเมืองเพชรร่วมเป็นทีมงาน
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
สาราการประเรียนของวัดใหญ่สุวรรณารามวรวิหาร

เป็นหนึ่งในเก้าวัดของโครงการบุรณวัดเฉลิมพระเกียรติ
เนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทรงครองสิริราชสมบัติ เจ็ดสิบ ปี

ตามแบบสถาปัตยกรรมดั้งเดิม

การบูรณาสาราการประเรียนของวัดใหญ่สุวรรณารามวรวิหาร
เริ่มขึ้นตั้งแต่กลางเดือนกุมภาพันธ์

สังเกตพบความไม่เรียบร้อยของการบูรณะ

อาทิการใช้วัสดุที่ไม่ได้มาตรฐาน

ทำให้ขาดความมั่นคงแข็งแรงปลอดภัย
ขณะที่ช่างผู้รับเหมาขาดความประนีต
ทำให้ความงดงามและคุณค่าในอดีตขาดหายไป
เพราะในรูปแบบและรายการ
บอกไว้ชัดเจนว่าต้องไม่มีกระพี้ไม่คดไม่งออะไร

ก็เห็นว่ามันมีตามีอะไรเยอะแยะ

ไม่รู้ข้างในมันมีอะไรแต่เขาตัดปะเอาไว้
เราก็เห็นว่าต้นนั้นมันใช้ไม่ได้
หรือว่าต้นบางต้นนี่เป็นกระพี้ยังขาวโพลนอยู่เลย

แล้วพอมีกระพี้เราก็ไปโจมตีเรื่องนี้

แล้วก็เรื่องที่สองที่เราแนะนำชี้ให้ช่างดู
ก็คือการเข้าไม้เชิงชาย
ทั้งสองสามชั้นนั่นแหละชั้นบนนั่นแหละ
เอาตะปูตีเย็บเอาไว้เลยข้าวที่จริง
ก็ต้องเข้าเดือยหางเหยื่อหางเหี่ยวตามวิชาช่าง
นอกจากนั้นตัวถวยที่รับชายคานั่นน่ะ
แต่เดิมเขาใช้สลักก็ทำเป็นเดือยแล้วสลักติด
ทีนี้คราวนี้มันเล่นตีตะปูอัดเข้าไปอัดเข้าไปเนี่ย

ก็เห็นว่ามันเป็นซ่อมผิดวิธีนี่
ซึ่งเราเห็นว่าอย่างนี้มันทำลายหัวใจกันชัดๆเลยนี่
ก็เลยได้เกิดเรื่องกันขึ้นมาแล้วก็เรียกร้อง
เมื่อความเสียหายที่เกิดขึ้นกับสาราการประเรียน
ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมโบราณอันล้ำค่า
สมัยอายุทยาตอนปลายอายุหลายร้อยปี
มาจากฝีมือของผู้รับเหมาที่ไม่ได้มาตรฐาน
จึงมีข้อเรียกร้องจากชาวเพชรชบุรี
ให้มีการใช้ช่างเมืองเพชรหรือช่างพื้นบ้าน
เป็นส่วนหนึ่งของทีมบูรณะในครั้งนี้
เพื่อดูแลและสอดส่องไม่ให้ปัญหาดังกล่าวเกิดขึ้น
กับสมบัติของเมืองเพชรซ้ำรอยอีก
สิ่งที่เขาเป็นห่วงมากเนี่ยก็คือเรื่องของฝีมือโบราณ

ใช้สาราการประเรียนวัดใหญ่สุวรรณารามเนี่ย

แล้วพอมาวันหนึ่งสารานี้ได้รับการบูรณะ
แบบไม่ไม่ไม่ถูกวิธีเนี่ย

ถ้าหากว่ายังมีช่างในท้องถิ่นที่มีภูมิปัญญาเหล่านี้อยู่เนี่ย
ให้บริษัทที่รับประมูลเนี่ย ต้องว่าจ้างช่างเหล่านี้
เพราะฉะนั้นถ้ากรมศิลป์ฟังประชาชนเนี่ย
การไปทำงานในท้องถิ่นไหนก็ตาม
ต้องใช้ช่างท้องถิ่นส่วนหนึ่ง

แต่ให้เป็นผู้ช่วยตรวจสอบดูแล
อย่างน้อยเขาก็จะได้เฝ้าระวัง
ไม่ให้ปู้ยี่ปู้ยำ
ความผิดพลาดของการบูรณะสาราการประเรียน
ของวัดใหญ่สุวรรณารามวรวิหารในครั้งนี้
ถือเป็นบทเรียนสำคัญครั้งใหญ่ของกรมศิลปากร
ที่มีโบราณสถานเป็นสิ่งเดิมพันธุ์

ในการควบคุมดูแลงานบูรณะอาคารศิลปะโบราณ
ที่ขาดความเอาใจใส่จนเกิดความเสียหายตามมา